หวังว่าลูกยังมีชีวิตอยู่

ที่บ้านห้วยฝักดาบที่อำเภอแม่แตง

วันที่ห้ากันยายนนะครับหายไปอย่างไร้
ร่องรอย วันนี้หาทั้งวัน
ก็ไม่เจอนะครับไม่มีร่องรอยเลย

ส่งเข้ามาคือวันนี้เจ้าหน้าที่

ลักษณะคล้ายกับซากสัตว์ ค่ะ

ตรงจุดตรงนี้นะครับเมื่อประมาณทุ่มครึ่งนะครับ
สพแม่แตงเนี่ยได้รับแจ้ง
จากชาวบ้านตอนที่ขับรถ

แล้วมีกลิ่นเหม็นเน่าลักษณะโชย

ผ่านมาแถวเส้นทางที่มันเป็นเส้นทางที่ลงจาก
เขาไปฮะห่างจากบ้านน้องจีน่า

ก็เลยมาตรวจสอบเพื่อให้สิ้นสงสัยว่ามันคือกลิ่นอะไรนะครับ
แต่มันลึกลงไปแล้วมันมืดมาก ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย
โรยตัวลงไปสำรวจด้านล่างนะครับ ตรงจุดที่มีคนบอกว่าได้เจอกลิ่นนะฮะ
ซึ่งพอลงไปถึงแล้วเจอเนี่ยก็ท่ามกลางความโล่งใจของทุกคนแล้วครับ
เพราะว่ามันเป็นลักษณะของซากของสัตว์ซากของไก่ที่มันตายแล้ว
มีชาวบ้านเนี่ยเอาใส่ถุงเอามาทิ้งเอาไว้นะครับ
นี่นะฮะตรงจุดตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับที่เจ้าหน้าที่มาค้นหากัน
คือเจ้าหน้าที่บอกว่านี่เป็นเป็นเรื่องดีแล้วนะครับที่ชาวบ้านเนี่ยช่วยแจ้งเบาะแสนะครับ
ว่าเออได้กลิ่นหรือว่าเห็นอะไรผิดปกติผิดสังเกตแบบไหนอะไรยังไงจะได้มาดูกัน
เพราะเราต้องช่วยกันตามหาน้องจีน่ากันต่อนะครับ
คือพอลงไปดูแล้วเป็นซากไก่ที่อยู่ในถุงนะครับที่มันตายแล้ว
คือทุกคนก็โล่งใจแล้วครับอย่างน้อยเราก็ยังมีความหวังในการตามหาตัวน้องจีน่ากันต่อไป
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าช่วงนี้ไก่ในหมู่บ้านเนี่ยป่วยตายจากโรคเนี่ยเยอะนะ
แต่ก็มีบางคนที่ไม่เอาไปฝังไม่เอาไปกลบ หรือไม่เอาไปทำให้ถูกต้องตามขั้นตอน
บางคนก็ใส่ถุงแล้วก็โยนทิ้งเอาไว้ตามข้างทาง
แต่มีอยู่จุดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับเอาละตรงนี้เราโล่งใจแล้ว
ว่าไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับน้องจีน่าที่หายตัวไป
แต่มีอยู่จุดหนึ่งที่ เจ้าหน้าที่เองก็ยังเห็นจุดที่เป็นจุดมีพิรุษหรือจุดผิดสังเกตอยู่
คือลักษณะตรงนี้ที่ลงไปมันเป็นเหวเป็นหุบเข้าไปใช่ไหมทางลงเขาเนี่ยมันจะมีป่ามีย่ามีต้นมงต้นไม้อะไรเยอะ
ลักษณะร่องรอยมันเหมือนมีรอยย่าหัก เป็นหักนะเวลาคนจะเดินแล้วหักหักหักหัก
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่เอาซากไก่มาทิ้งอาจจะเดินลงไปทิ้งลึก ถ้าไม่ได้โยนลงไป ค่ะ
หรือ มีใครผ่านเส้นทางแถวนี้ซึ่งมันใกล้กับบ้านน้องจีน่าแค่ประมาณห้าร้อยเมตร
กู้ภัยบอกกู้ภัยตอนโรยตัวลงไปไม่ได้หักอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย
จะมาตรวจให้สิ้นสงสัยอีกสักครั้งหนึ่งเดี๋ยวรอพรุ่งนี้ที่สว่างหน่อยนะครับ
คือวันนี้มืดค่ำแล้วความจริงยุติการค้นหาแล้วล่ะ แต่มีชาวบ้านแจ้งเบาะแสมาซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดี
ที่แจ้งเบาะแสความผิดปกติผิดสังเกตมา ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับน้องจีน่านะฮะ
มันเป็นซากไก่ที่ชาวบ้านเอาใส่ถุงไก่ที่ตายแล้วก็ไปโยนทิ้งเอาไว้ เดี๋ยวฟังเสียงกู้ภัยหน่อยนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ คือส่วนหนึ่งถ้าเป็นในเรื่องความเชื่อเนี่ย เขาบอกว่าเดี๋ยวต้องไปดูด้วยว่า จะมีคนที่มีความเชื่อหรือว่า
มีวิชาอาคมด้านใดด้านหนึ่งจะลงไปแล้วไปหักเส้นทางเพื่อจะไปไหนอะไรยังไงอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะที่ชาวบ้านเขาบอกนะ
แต่ว่าทางหลักวิทยาศาสตร์ตำรวจกับกู้ภัยบอกว่าก็คงไม่มีอะไรหรอก ก็คงไก่ตายอะนะแล้วก็เอาใส่ถุงไม่รู้จะทิ้งไหนก็โยนทิ้งลงไปเลย ค่ะ
ก็ทิ้งตรงนั้นไปเลยใช่ไหมคะ หรือกลัวจะโยนไม่พ้น ก็เลยเดินลงไปก็หักกิ่งมงกิ่งไม้หักต้นไม้หน่อยแล้วก็โยนทิ้งไป
วันนี้ชาวบ้านขับรถผ่านตอนที่จะกลับบ้านเปิดกระจกแล้วกลิ่นมันเหม็น มันโชยมา เห็นว่าเจ้าหน้าที่มีศูนย์ปฏิบัติการในการตามหาน้องจีน่าอยู่ก็เลยไปบอกก่อน อ๋อโชยมา ใช่ไหมคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยบอกเอาละเดี๋ยวก่อนที่พรุ่งนี้จะเริ่มกันใหม่เดี๋ยวแวะไปดูตรงนี้ก่อน
เพราะว่าชาวบ้านเพิ่งแจ้งมาอันนี้โล่งใจนะฮะเพราะว่า ไม่ใช่น้องจีน่านะครับทุกผู้ชมครับไม่เกี่ยวน้องจีน่านะ
ถือว่าอย่างน้อยเราก็ยังมีความหวังในการที่จะตามหาตัวเด็กต่อนะ
แม้จะสามวันแล้วก็ตามเนี่ยฮะเวลาอยู่ที่หน้าจอเนี่ยถ้านับวันวันนี้สามวันแล้วนะ
สามวันเต็มแล้วนะคะสามวันกับหนึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำนะคะเราตามกันต่อค่ะคุณผู้ชมจนกว่าจะหาน้องเจอนะคะ
ทีนี้เนี่ยพยายามที่จะ หาข้อมูลให้ได้มากที่สุดทั้งเรื่องของหลักฐานทั้งเรื่องของการสอบปากคำพยานบุคคลต่างๆเนี่ยนะคะ
แน่นอนว่าตำรวจเนี่ยตั้งทงไว้สามประเด็นสำหรับการหายตัวไปของน้องจีน่า น้องผู้น่ารักคนนี้นะคะ
ครับ หนึ่งเรื่องของการลักพาตัวสองเรื่องของการพลัดหลงป่าสามเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุเรื่องของการลักพาตัวเนี่ยนะคะ
ตำรวจเจ้าหน้าที่เขาก็พยายามที่จะหาเบาะแสอย่างวันนี้ ก็มีการขึ้นฮอกันไป ไปดูตรงจุดที่มีคนบอกว่าไปพบแสงพบควันตรงจุดนั้นนะคะว่าเอ๊ะมีคนอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า ครับ
อันนี้ก็ก็เป็นประเด็นหนึ่ง ส่วนประเด็นว่าน้องอาจจะหลงป่าเนี่ยนะคะ วันนี้ก็เหมือนกันพยายามเคลียร์ทุกประเด็น เคลียร์ทุกข้อสันนิษฐาน อย่างวันนี้ประเด็นเรื่องของการหลงป่าเนี่ยนะคะก็มีการไปที่ไร่ข้าวโพดใช่ไหมคะ ไปถางไร่ข้าวโพด ซึ่งเป็นจุดที่อยู่ใกล้กับบ้านน้องจีน่าเพื่อเคลียร์ตัดไปทีละช้อยทีละประเด็นนะคะ

นักสหวิชาชีพเข้ามาร่วม กับทีมสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะคะเพื่อสอบปากคำพี่ชายของน้องจีน่าก็ คือน้องจูเนียร์วัยสี่ขวบนะคะน้องจูเนียร์เนี่ยก็เป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับน้องจีน่านะคะแล้วก็มีการสอบปากคำคุณแม่มาลีคุณแม่ของน้องจีน่าเพิ่มเติมด้วย ตอนนี้ตำรวจเตรียมเรียกพยาน พยครับานคนสำคัญสิบสี่คนซึ่งสิบสี่คนนี้ค่ะอยู่บริเวณรอบบ้านของน้องในเวลาที่น้องเนี่ยหายตัวไปเรียกมาสอบปากคำอย่างละเอียด
ให้รู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรใครเห็นเด็กบ้างในเวลานั้นพยายามเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมเราทำกราฟิกให้หน้าจอนะคะพยายามเรียกมาสอบปากคำค่ะเพื่อต่อจิ๊กซอว์จากการให้ปากคำของพยานเหล่านี้เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ในทางการค้นหาน้องนะคะ จะเริ่มเริ่มไล่ตรวจสอบ แต่ละบ้านแต่ละบ้านนะครับแล้วก็เพื่อจะสอบสวน
ทีมสอบสวนแล้วก็ทีมสหวิชาชีพซึ่งซึ่งเมื่อวานนี้เราติดขัดในเรื่อง เรื่องของเด็กนะครับเรื่องของเด็กเด็กที่ อาจจะต้องขอความร่วมมือพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยมามาเป็นพยานก็ยังไม่ตัดประเด็นไหนนะครับยังไม่ตัดประเด็นไหนอย่างที่เรียนไปก็ มีทั้งเรื่องของหลงป่าเรื่องของการลักพาตัว แล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุนะครับอุบัติเหตุก็
จะเกิดขึ้นได้แต่อยากจะให้เก็บไอ้ตรงจุดที่น้องหายไปก่อนว่า ตั้งต้นก่อนถ้าเกิดมันเจออะไรสักอย่างหนึ่งที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นเนี่ยเราเราจะได้ตัดประเด็นอื่นได้
ส่วนกล้องวงจรปิดก็ไปตรวจสอบแล้วนะคะ ครับ
เสียดายว่ากล้องวงจรปิดบริเวณโดยรอบบ้านของน้องเนี่ยคือไม่มี
เนี่ยกล้องวงจรปิดตรงนี้ห่างไปจากบ้านน้องสักประมาณสิบกิโลเมตรนะคะ

ว่าหมู่บ้านนี้ก็อยู่ห่างไกลไปอยู่แถวเขาอะไรพวกนี้แล้วอะ
แล้วไม่มีกล้องวงจรปิดในพื้นที่หมู่บ้านนะครับ
ก็จะเห็นตรงนี้แต่ก็ จะเกี่ยวไม่เกี่ยวอย่างไรก็ต้องไป ไปไล่ดูกันต่อนะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ชุดพิสูจน์หลักฐานของจังหวัดเชียงใหม่ไปตรวจสอบบริเวณบ้านของน้องจีน่าด้วยนะครับ
ถนนหน้าบ้านด้วยนะซึ่งตรวจสอบไปเนี่ยไปจนถึงจุดที่ห่างจากหน้าบ้านไปสักประมาณยี่สิบเมตร
เป็นจุดที่มีพยานบอกว่าเห็นน้องจีน่าเป็นครั้งสุดท้ายอยู่แถวนี้ ก่อนที่เด็กจะหายตัวไป
นอกจากนี้นะครับยังไปตรวจสอบรถยนต์กับรถจักรยานยนต์ในหมู่บ้าน
แล้วก็รถที่เข้าออกหมู่บ้านในช่วงเวลาที่เด็กหายไปด้วยซึ่งพบว่ามีรถยนต์อยู่ห้าคัน
มีจักรยานยนต์อีกสิบสามคันรวมเป็นสิบแปดคันนี่นะครับ มีการตรวจสอบรถกระบะนะซึ่งเป็นสองในสาม ของรถยนต์นะฮะนี่ครับ
การตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ารถของนายวุฒิไกรมีร่องรอยครูดไถอยู่ที่ใต้กันชนรถด้านหน้า
แต่ไม่สามารถยืนยันได้ว่ามันเกิดจากอะไร
เนื่องจากเส้นทางเข้าออกหมู่บ้านมันเป็นเส้นทางขึ้นลงเขามันสูงชันอยู่แล้ว
รถทั่วไปก็จะมีการครูดกับพื้นถนนได้ตามปกติอยู่แล้ว
ส่วนรถอีกคันนึงเนี่ยอยู่ระหว่างการประสานงานติดต่อให้เจ้าของเอารถมาตรวจสอบ
แล้วตำรวจยังติดตามรถเร่ขายของด้วยนะครับ
ที่เข้ามาในหมู่บ้านในวันเกิดเหตุซึ่งมีอยู่อีกสองคัน
นี่ร่องรอยลักษณะอย่างนี้นะครับ

รอยครูดบางอย่างบางทีกันชนหลุดแล้วมีสนิมแล้วอย่างนี้
มันน่าจะเกิดขึ้นสักกี่วันมาแล้วอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
เจ้าของรถกระบะคันหนึ่งที่ชื่อว่านายวุฒิไกรเนี่ยให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่นะครับ
บอกว่าปกติอาศัยอยู่ที่บ้านที่อำเภอแม่ริม
วันเกิดเหตุคือห้ากันยายนเขาขับรถกระบะมาที่บ้านภรรยาในหมู่บ้านห้วยฝักดาบ
เพื่อมาเอารถจักรยานยนต์ไปซ่อม
หลังจากนั้นก็บรรทุกรถจักรยานยนต์สองคันขึ้นท้ายกระบะแล้วขับออกจากหมู่บ้าน
พอสักประมาณสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตอนที่ขับออกไป
เป็นจังหวะที่ขับรถสวนทางกับจักรยานยนต์ของนายสุริยะพ่อของน้องจีน่าพอดี
ตอนนั้นขี่จักรยานยนต์กลับเข้าหมู่บ้าน
นายวุฒิไกรบอกว่าขับรถกลับออกไปเนี่ยก็ขับไปตามปกตินะ
ไม่ได้สังเกตเลยว่ามีรถคันอื่นตามหลังหรือเปล่า
จนวันรุ่งขึ้นเนี่ยมาเห็นข่าวนะจากทางสังคมออนไลน์จากทางโทรทัศน์ จากสำนักข่าวต่าง
ก็รีบเดินทางไปหาตำรวจที่สพแม่แตง
เพราะว่าตอนนั้นมีข้อมูลว่ามีรถต้องสงสัยที่ขับสวนกับจักรยานยนต์ของคุณพ่อน้องจีน่า
ตอนที่พ่อน้องจีน่ากำลังจะกลับเข้าบ้านแล้วก็มาถึงก็ไม่เห็นลูกแล้ว
คือคุณวุฒิไกรเขาบอกเขารีบไปหาตำรวจเลยไปที่สพแม่แตง
ไปให้ข้อมูลตามความจริงแล้วก็เอารถมามาด้วยนะครับนี่ฮะ
เอามาให้เจ้าหน้าที่เนี่ยตรวจสอบด้วยเพื่อความบริสุทธิ์ใจ
มามาทำอะไรอย่างครับ มาเอารถเครื่อง มาเอารถเครื่องต่างเสร็จ
จะเอารถเครื่องไปซ่อมครับ คือณวันเกิดเหตุเขาไม่ได้พามาทางนี้นะเลย
ได้ผ่านได้ขึ้นมาเลยผมยังผมรู้จักบ้านไปเลย
ก็ประมาณหกโมง หกโมงครึ่งนะหกโมงครึ่งเก็บเจ็ดโมงอะ
แล้วผมก็ลงไป ลงไปปุ๊บผมก็สวนกับพ่อเปิ้ล
แล้วผมออกไปปุ๊บ มันก็จะมีมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน ครับเนี่ยผมจะมาให้ข้อมูล
ตรงเนี้ยว่ามัน ข้อมูลตามความจริงอะ อันอ้ายไม่ได้มาถึงจุดที่น้องหายไปแล้วบ่ได้ มาได้มาได้มาถึงครับ มันจะอยู่ลุ่มพุ่นเลยอะ ครับขึ้นขึ้นขึ้นมาปุ๊บหมู่บ้านอ๋อ

มีสามคันนะครับรถกระบะนะครับอีกคันหนึ่ง
ก็คือรถของคุณกิติศักดิ์นะครับ มีบ้านอยู่ห่างจากบ้านน้องจีน่าแค่ห้าสิบเมตร
เขาบอกว่าช่วงเวลาเกิดเหตุจอดรถอยู่ที่บ้านส่วนตัวเขาขี่จักรยานยนต์ออกไปทำธุระนอกหมู่บ้าน
ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่น้องจีน่าหายตัวไป นอกจากนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ยังตรวจสอบรถจักรยานยนต์ในหมู่บ้านด้วย ค่ะ
มีกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านที่มีจักรยานยนต์เนี่ยครับมีอยู่สิบสามคัน
คือวันนี้ตรวจสอบทั้งหมดไม่พบอะไรที่เป็นสิ่งผิดปกตินะครับ
เป็นการตรวจสอบเบื้องต้น เจ้าหน้าที่บอกว่าการตรวจสอบหาหลักฐานเนี่ยยอมรับว่าเป็นเรื่องยาก
เนื่องจากในพื้นที่ฝนตกต่อเนื่องเหลือเกิน แล้วดินบนผิวถนนเนี่ยมันเป็นโคลนหมดแล้ว
ชุดสืบสวนสพแม่แตงกับชุดสืบสวนของภูทรจังหวัดเชียงใหม่
จะไปไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติม
นะนี่ฮะช่วงที่มาไล่ดูกันเอาจุดเท่าที่มีนะครับ
พบกล้องที่บริเวณบ้านของผู้ใหญ่บ้านอยู่ทางเข้าออกหมู่บ้าน
ช่วงตีสี่ของวันที่ห้ากันยายน

แต่นั่นมันเป็นช่วงก่อนที่น้องจีน่าจะหายไปไง อ่า
ตั้งแต่ตีห้าน้องจีน่าหายไปนู่นประมาณหกโมงเย็น
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไล่ดูว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ย
ช่วงที่ก่อนน้องจีน่าจะหาย
หรือว่าช่วงเวลาใกล้กับที่น้องจีน่าหายเนี่ย
มีรถเข้าออกกี่คันอะไรยังไงเดี๋ยวจะได้ตรวจสอบกันต่อไป
ค่ะ ทีนี้คุณผู้ชมค่ะเมื่อคืนเนี่ยตำรวจสภแม่แตงนะคะ
นำตัวนายอาผะ อายุสี่สิบสี่ปีนะคะอาผะเป็นใคร
อาผะเนี่ยเป็นเพื่อนของคุณพ่อน้องจีน่า
ไปสอบปากคำตลอดทั้งคืนเลยนะคะ
คือตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ของน้องเนี่ยยังติดใจ
ติดใจหลายประเด็นเลยสำหรับตัวนายอาผะ
คือต้องบอกแบบนี้ค่ะนายอาผะเนี่ยเป็นคนไม่กี่คนในหมู่บ้านนี้
ที่น้องจีน่ายอมให้เข้าใกล้แล้วยอมให้อุ้มโดยที่ไม่ร้องไม่งอแง
นี่ค่ะเมื่อคืนตำรวจนำตัวไปสอบปากคำอย่างหนักเลยนะคะ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจเองก็ไปตรวจค้นที่บ้านของนายอาผะเนี่ย
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านน้องของจีน่านะคะไปสักประมาณสองร้อยเมตรค่ะ
คุณพ่อของน้องจีน่าเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะนายอาผะเนี่ย
อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของลูกสาวหรือเปล่า
ซึ่งปรากฏว่าเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมนี่บรรยากาศนะคะ
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นบ้านของนายอาผะ
อภะไม่อยู่บ้านคนที่อยู่ก็คือนายจกรหรือว่านายไม้อายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นลูกเลี้ยงของนายอาผะกับภรรยาของนายอาผะ
ซึ่งนายไม้เนี่ยอ้างบอกว่าเพิ่งตื่นนอนไม่รู้เรื่องกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แล้วก็บอกว่านายอาผะออกไปจากบ้านตั้งแต่แปดโมงเช้า
นำรถจักรยานยนต์ไปปะยางที่หมู่บ้านอื่นนี่แหละค่ะ
ประเด็นนี้พ้อยอยู่ตรงนี้ที่คุณพ่อคุณแม่น้องสงสัย
เพราะคุณพ่อคุณแม่น้องตั้งข้อสังเกตว่า เอ๊ะทำไม
จริงแล้วในหมู่บ้านเนี่ยร้านปะยางรถเนี่ยก็มี สองถึงสาม ร้าน
ทำไมต้องข้ามหมู่บ้าน ไปปะยางหมู่บ้านอื่นนะคะสุดท้ายแล้วตำรวจค่ะ
ควบคุมตัวนายอาผะเอาไว้ได้นะคะ
เบื้องต้นมีการตรวจสอบพบว่านายอาภาเองไม่มีบัตรประจำตัวประชาชน
ไม่มีเอกสารทางราชการก็หลบหนีเข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย
ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ ประเด็นที่คุณพ่อคุณแม่น้องติดใจอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่านายอาผะเนี่ยอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
กับการหายตัวไปของน้องหรือเปล่าเนื่องจากนายอาผะเนี่ยเพิ่งจะมาอยู่กินกับภรรยาคนนี้คนปัจจุบันเนี่ยได้ไม่นานเอาจริงนะไม่มีใครรู้หัวนอนปลายเท้าของนายอาผะนะ
ไม่มีใครรู้จักชื่อจริง มาจากไหนก็ไม่มีใครรู้รู้แต่ว่า มีอาชีพคือรับจ้างทั่วไป
ที่สำคัญนายอาผะมีความสนิทสนมกับครอบครัวของน้องจีน่ามากพอสมควร
อย่างที่บอกไปค่ะ เพราะนายอาผะเนี่ยไปเล่นเที่ยวเล่นที่บ้านของน้องเนี่ย
บ่อยครั้งจนกระทั่งน้องคุ้นเคยและยอมให้อุ้มโดยที่ไม่งอแงเลยนะคะ
ทีนี้หลังจากที่ตำรวจสอบปากคำนายอาผะ ปรากฏว่านายอาผะยังคงให้การปฏิเสธ
ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้องจีน่า แต่คุณผู้ชมคะ
ยังมีบางประเด็นที่ตำรวจเองก็สงสัยโดยเฉพาะห่วงเวลาหรือว่าไทม์ไลน์การใช้ชีวิตของนายอาผะเนี่ย
ยังมีพิรุษอืมยังตอบบางประเด็นไม่ได้ครับนะคะ คือนายอาภาเนี่ย
ตอนที่ตำรวจเจอตัวเมื่อวานนี้ตอนที่กลับมาที่บ้านก่อนจะสอบทั้งคืนเนี่ย
คุณพ่อน้องจีน่าบอกว่านอกจากพ่อกับแม่แล้วก็มีอาผะนี่แหละที่จีน่าเขาให้อุ้ม
อาภาบอกโอ๊ย จีน่าไม่เคยให้ผมอุ้มเลย
พอสอบไปสอบมาถามไปถามมานายอาผะบอกว่า
เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งผมไปหาพ่อน้องจีน่าที่บ้านบ่อย

แต่ตอนหลังเนี่ยผมไม่ได้ไปแล้วไม่ได้ไปมานานแล้ว

ส่วนช่วงเย็นที่ผ่านมาพลตำรวจตรีพิเชษฐ์ ธีระนันตสิน ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
วันนี้มาติดตามความคืบหน้าของคดีนะครับ ได้ประชุมกับชุดสืบสวนสอบสวนด้วย
บอกว่าตอนนี้พนักงานสอบสวนตั้งปมการหายตัวไปของน้องจีน่าเอาไว้ สี่ ประเด็นด้วยกัน หนึ่งก็
ความขัดแย้งในครอบครัวสองเด็กถูกลักพาตัวสามเด็กเดินพลัดหลงป่าไปเอง
เกิดอุบัติเหตุแล้วคนร้ายเนี่ยได้เอาศพเด็กไปทิ้งเพื่ออำพลางศพ
แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งเลยนะฮะมองว่ายังเป็นไปได้ทุกประเด็น
หรือจะมีอะไรเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของในครอบครัวที่พาเด็กไปหรือเปล่า

วันพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่จะปูพรมค้นหาในรัศมีรอบบ้านน้องจีน่าให้มากขึ้นนะครับ
จะหาอย่างละเอียดมากขึ้นหลังจากหามาแล้วสองวันสามวัน
แล้วจะขยายผลเข้าไปหาในจุดที่เข้าถึงได้ยากด้วย
ระดมกำลังตำรวจฝ่ายปกครองผู้นำชุมชนไปตรวจค้นบ้านทุกหลังในพื้นที่ด้วย
เพราะในหมู่บ้านห้วยฝักดาบมีพื้นที่อยู่ทั้งหมด
ตรงนี้เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยครอบครัวอยู่กันประมาณห้าร้อยคน
แล้วจะไปสักถามข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อให้ทุกคนแสดงความบริสุทธิ์ใจ
เนื่องจากตอนนี้ตำรวจบอกว่ายังถือว่าเป็นคดีเด็กหายอยู่นะครับ
ยังไม่ได้เป็นคดีอาญานะครับ
เดี๋ยวจะไปกระทบกับเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลจะขอความร่วมมือลักษณะ
เข้าไปตรวจทุกบ้านในหมู่บ้านกันแล้วกัน
มีอยู่ประมาณร้อยหลังอยู่กัน
ร้อย คน ประเด็นแรกเนี่ยเราก็ตั้งไว้ว่ามีความขัดแย้งกันในภายในครอบครัวของน้องจีน่าหรือเปล่านะครับ
ประเด็นที่สองก็คือมีบุคคลภายนอกมาลักพาตัวน้องจีน่าไปหรือเปล่านะครับ
ประเด็นที่สามก็คือน้องจีน่า เดินหลงป่าหรือเปล่านะครับ
และประเด็นสุดท้ายก็อาจจะมีการเกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วมีการอำพรางเอา น้องจีน่าไปไว้ที่อื่นหรือเปล่า
สิ่งที่เราโฟกัสนะครับเป็นลำดับแรกก็คือการค้นหา ตามสภาพพื้นที่นะครับในในพื้นที่ที่เกิดเหตุ
ตามที่เราได้รับข้อมูลนะครับจาก พ่อของของน้องจีน่าว่า หลังจากที่เขาออกจากบ้านไปเพื่อเอาขยะไปทิ้งแล้วเนี่ยนะครับ
น้องจีน่าทราบว่าได้เดินตามคุณพ่อแล้วก็พลัดหลงกันนะครับคุณพ่อกลับมาก็จึงทราบว่าน้องเขาเดินตามไปโดยโดยไม่ทราบ
คือหลายคนบอกว่าเห็นเรื่องราวของน้องจีน่าแล้วคิดถึงตอนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องชมพู่ คือตอนนั้นถึงขั้นที่เจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจ ดี เอ็น เอ ทุกคนในหมู่บ้าน ค่ะ
แต่ตำรวจที่เชียงใหม่อย่างที่ท่านผู้บังคับการบอกตอนนี้เป็นคดีคนหายนะฮะคือคดีเด็กหาย แต่ตอนที่ทางมุกดาหารตอนนั้นบ้านกกอกถ้าท่านผู้ชมยังจำได้อะ คือหาอยู่สองสามวันแล้วไปเจอศพน้องชมพู่

เท่ากับว่าต้องหาแล้วว่าหลักฐานต่างที่อยู่ในจุดเจอศพน้องชมพู่จะไปตรงกับ ดี เอ็น เอ ของใครบ้าง ค่ะ
เขาก็เลยให้คนทั้งหมู่บ้านเลยโดยเฉพาะคนที่ช่วยตามหาในช่วงสองสามวันแรกเนี่ยมาเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ ให้หมด
ซึ่งตอนนี้ในคดีของน้องจีน่ายังไม่ได้ไปถึงจุดนั้น เพราะเรายังมีความหวังอยู่ว่าน้องจีน่าจะยังมีชีวิตอยู่หรืออาจจะถูกคนลักพาตัวไปหรือว่าสูญหายไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่
มีข้อมูลที่บอกว่าพี่ชายของน้องจีน่าคือน้องจูเนียอายุสี่ขวบที่ตอนนั้นเล่นอยู่ด้วยกัน บอกว่ามีคนลักพาตัวน้องสาวไปตรงนี้ตำรวจบอกว่าข้อมูลคลาดเคลื่อนนะครับ คือน้องจีเนียอ่อนเพลียจากการถูกซักถามหลายครั้ง ก็มีสหวิชาชีพมาช่วยซักถามด้วย มันอาจจะยังคลาดเคลื่อนไปคลาดเคลื่อนมานะ ส่วนที่พ่อกับแม่น้องจีน่าบอกว่ามี

เอาฮอขึ้นไปเลยนะคะ ด้านบนนะคะรองผู้การจังหวัดเชียงใหม่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นักข่าวของเราคุณพ่อของน้องไปกันค่ะ แล้วถามว่าทำไมต้องเอาฮอขึ้นไปนะคะสาเหตุที่ต้องบินสำรวจทางอากาศคืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีชาวบ้านอันนี้ก็ต้องขอบคุณชาวบ้านด้วยนะคะ ชาวบ้านเขาแจ้งมาบอกว่าอืม ครับครับ ไปพบเห็นแสงไฟแล้วก็กลุ่มควันอยู่บนดอยใกล้กับหมู่บ้านด้านทิศตะวันออกห่างจากบ้านน้องไปสักประมาณห้าร้อยเมตร
สำรวจคือประเด็นที่ต้องขึ้นฮอเนี่ยมันอยู่ในประเด็นที่ว่าเอ๊ะมีคนลักพาตัวน้องไปหรือเปล่านะคะแล้วก็เนี่ย
มาอยู่ตรงนี้ไหม นะคะปรากฏว่าไม่มีนะคะยังไม่เจอนะคะ แล้วทันทีที่คุณพ่อของน้องจีน่าเนี่ยขึ้น ครับ
เฮลิคอปเตอร์ไปนะคะปรากฏว่าก็มีอาการตื่นเต้นเพราะคุณพ่อบอกกับทีมข่าวบอกว่าปกติแล้วเป็นคนกลัวความสูง
แล้วนี่ก็ครั้งแรกในชีวิตด้วยนะคะที่ขึ้นฮอมาแบบนี้นะคะแต่ถึงว่าจะกลัวความสูงสักขนาดไหนทิ้งความกลัวเลยค่ะ
ตอนนี้ใจต้องการอย่างเดียวคือเจอลูกสาวนะคะบรรยากาศการขึ้นฮอเนี่ยคุณพ่อของน้องจีน่าค่ะคุณผู้ชมนี่ตอนนี้ก็พยายามที่จะมองดูโดยรอบบริเวณหมู่บ้านใจจดใจจ่อแล้วค่ะ
บอกกับรองผู้การจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าจุดที่น่าสนใจเนี่ยมีตรงไหนบ้างตำรวจก็คอยถ่ายภาพไว้ตามคำบอกเล่าของคุณพ่อของน้องจีน่านะคะ
ณจุดนั้นที่คุณพ่อให้ข้อมูลนะคะ
หลังจากที่บินสำรวจเสร็จแล้วลงมาค่ะ
คุณพ่อสุริยะค่ะเปิดเผยกับทีมข่าวนะคะบอกว่า
หลังจากที่น้องหายตัวไปเนี่ยคุณพ่อภาวนาทุกวันเลยนะคะ
หวังว่าลูกสาวจะกลับมาเมื่อคืน
เครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับ
เพราะเป็นห่วงลูกอันนี้ท่านรองผู้การนะคะ
เป็นห่วงลูกไม่รู้ว่าป่านี้จะเป็นตายร้ายดียังไงนะฮะ

คุณพ่อเชื่อว่า ต้องมีคนร้ายนำตัวน้องไปแน่นอน
เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมค่ะอยากฝากถึงคนร้ายว่า
ขอให้นำน้องมาคืนปล่อยไว้ที่ไหนก็ได้
ที่ที่คนเห็นชัดที่ที่ปลอดภัยนะคะ
แล้วจะไม่ถือโทษโกรธเคืองเลย
ตอนนี้ต้องการที่สุดคืออยากได้ลูกกลับมาสู่อ้อมกอดค่ะ
วันนี้ครับผมอธิษฐานตั้งแต่เช้าครับ
ก็ขอให้เจอครับผมในวันนี้
เพราะว่าหลายวันแล้ว ลูกหายไปหลายวันแล้ว
นั่งมองลูกจากที่สูง ก็ยังไม่เจอ ครับ เราได้มี
ไม่เจอครับเหมือนทำพิธีในการ
เหมือนเรียกร้องขอพรอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าครับ
มีครับเมื่อคืนมีครับมีทุกคืนเลยครับ
อยากให้ลูก กลับมาหาพ่อ ครับท่าน
ถ้าอยู่กับใครก็ขอช่วยให้มาส่ง

เอาเด็กวางในที่สาธารณะก็ได้ครับ
ครับผมขอให้คืนลูกมาครับผม

ผมไม่ติดใจอะไรขอลูกขึ้นมาก็

เราขอให้คุณพ่อน้องจีน่าช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
วันเกิดเหตุก่อนที่ลูกสาวจะหายตัวไปเนี่ย

คุณพ่อน้องจีน่าบอกกับเรานะครับนี่ฮะ

ไปดูห้องเก็บของแล้วก็ไปดูลูกแมวด้วย
ลูกแมวสามตัวกับแม่แมวอีกหนึ่งตัวที่อยู่ที่บ้าน
คือน้องจีน่าเขาจะมาเล่นกับลูกแมวอยู่หน้าห้องครัว
แล้วก็ไปที่หน้าบ้านแล้วก็หายตัวไป

พ่อบอกยังหันหลังมองน้องจีน่าลูกสาวอยู่เลย
กลับมาจากทิ้งขยะหายไปแล้ว
นี่คือลูกแมว ที่เด็กเขานั่งเล่นลูกแมวอยู่นี่แหละ
นี่ครับ แม่แมวตัวหนึ่งแล้วก็ลูกแมวอีกสามตัวนะครับ
คุณพ่อน้องจีน่าบอกว่าในบรรดาแมวทั้งหมดที่บ้าน
ตัวสีครีมเนี่ยเป็นลูกแมวตัวโปรดของน้องจีน่า
น้องจีน่าจะชอบที่สุดตัวนี้นะฮะ

คือไปไหนมาไหนก็จะอุ้มเดินไปเล่นด้วย
คุณพ่อบอกว่าไม่เชื่อเลยว่าลูกเนี่ยจะเดินหลงไปเอง
เพราะว่าลูกเล่นกับแมวอยู่
คือน่าจะถูกลักพาตัวไปมากกว่า
ตอนนี้คิดถึงลูกมากทุกครั้งที่ตอนนี้
ยังต้องเอาอาหารไปให้แมว
ร้องไห้ไม่ได้เห็นแมวทีไรคิดถึงน้องจีน่าทุกที
คุณพ่อบอกอยากจะให้ลูกสาวกลับมาให้เร็วที่สุด
จะได้มาช่วยกันตั้งชื่อลูกแมว
ลูกสาวยังไม่ได้ตั้งชื่อลูกแมวเลย
ลูกกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยจะตั้งชื่อลูกแมวกัน
พ่อครับวันที่น้องหายฮะก่อนออกไปคือน้องเล่นกับแมวอยู่
ครับเห็นเล่นกับแมวนี่อยู่ครับ อืมไอ้ตัวนี้ ก่อนหน้านี้ ชอบ
ชอบจับแมวสีทองตรงนี้ครับ

ก่อนที่จะออกไปคุณพ่อมั่นใจว่าเห็นน้องอยู่ใช่ไหมครับ ครับ

คิดถึงครับคิดถึงตลอดเลยครับ
เมื่อคืนก็นอนไม่หลับเลยเห็นภาพลูก

กลับมาหาครอบครัว กลับมาหาพ่อ กลับมาหาพ่อแม่อย่างเงี้ย

กลัวที่สุดก็คือไม่ได้ลูกกลับมานี่แหละครับ
คุณพ่อน้องจีน่าพาคุณนฤทธิผู้สื่อข่าวของเรา
ไปดูสมุดวาดเขียนกับตุ๊กตาเป็ดสีเหลืองด้วยนะครับ

แล้วก็มีรองเท้าด้วยเป็นรองเท้าเป็ดของน้องจีน่า

นี่เห็นไหมยังวางอยู่ที่บ้านเนี่ยครับ
เป็นของที่น้องจีน่าเขารักมาก
แต่รักที่สุดก็คือผ้าห่มสีน้ำตาล
ผืนเมื่อวานนี้ที่คุณพ่อพาเรามาดู

ส่วนนี้คือของอื่นของลูกสาวนะครับ
คุณพ่อบอกว่าก็อยากให้ลูกสาวเนี่ย
กลับมาให้เร็วที่สุดอยากเจอตัวเหลือเกิน
ไม่รู้ว่าใครเอาไป มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณพ่อบอกว่า

กระดาษวาดเขียนเป็ดสีเหลือง
รองเท้าหรือผ้าห่มที่ลูกสาวรักมาก
ยังรอน้องจีน่าอยู่ที่บ้านนี่คุณพ่อบอกนะครับ

อ่าทีนี้คุณผู้ชม ค่ะ นี่ผ้าห่มผืนนี้ คุณพ่อบอกไปไหนมาไหนเนี่ย
น้องจีน่านี่ต้องเอาไปตลอดอะ เมื่อวานคุณพ่อคุยให้ฟัง
คุณพ่อยังร้องไห้เลย ใช่คุณพ่อนี่ร้องไห้ตลอดเลยนะคะ
บอกโอ้โหแล้วตอนนี้ไม่มีผ้าห่มผืนนี้นี่ไม่รู้จะหนาวแค่ไหนตอนนี้

คุณผู้ชมคุณพ่อของน้องจีน่า
เคยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรานะคะ
ประเด็นเรื่องของความเชื่อเพราะคุณพ่อบอกว่าพี่สะพ้ายของภรรยาของคุณพ่อเนี่ยนะคะ
โทรไปสอบถามหมอผีคน หนึ่ง ที่บ้านแก่ น้อย พี่ พี่มา มาเที่ยวด้วยผม
หมอผีบอกว่าน้องยังมีชีวิตอยู่นะคะ
ซึ่งคืนวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมา
น้องจีน่า เนี่ยถูก ผู้ชายคนหนึ่งลักพาตัวไป เข้าสู่ ที่
วิธีการคือพาน้องซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ออกจากหมู่บ้าน

เพื่อจะนำตัวน้องไปขายต่อให้กับคนที่ต้องการเด็กไปเลี้ยง
หมอผีบอกเพิ่มเติมบอกว่าคนที่ลักพาตัวน้องไปเนี่ย
เป็นคนในหมู่บ้าน ที่ชอบมาเที่ยวหาที่บ้านของน้องจีน่าหลายครั้ง
ลุกคลีกับน้องจีน่านี่แหละค่ะ
ประเด็นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่ทำให้คุณพ่อสงสัยนายอาผะ

นะคะ อันนี้ตามความเชื่อนะ

ก็ต้องใช้หลักทางวิทยาศาสตร์นี่แหละครับ
ในการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่
ท่านผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของกรณีเด็กหาย
มูลนิธิกระจกเงาช่วยเหลืออยู่หลายเคส
หลายกรณีนะครับเรื่องของเด็กหายนะครับ
คือล่าสุดเนี่ย เราได้เห็นเพจของมูลนิธิกระจกเงานะครับ
ได้บอกเอาไว้เกี่ยวกับข้อเท็จจริงกรณีการหายตัวของน้องจีน่า
โดยบอกเป็นข้อไว้แล้วเปรียบเทียบกับเคสที่มันเคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ด้วย
มูลนิธิกระจกเงาบอกว่าหนึ่งพ่อแม่เป็นพ่อแม่แท้ของเด็ก
อาศัยอยู่ด้วยกันในบ้านที่เกิดเหตุ
จึงตัดประเด็นเรื่องการแย่งความปกครองบุตร
ทิ้งไปได้เลย ตัดทิ้งเป็นลำดับแรกได้เลย ค่ะ
เด็กเพิ่งมาอยู่ในหมู่บ้านที่เกิดเหตุได้ไม่นาน
ชาวบ้านบางคนไม่รู้จักน้องจีน่าด้วยซ้ำไม่รู้ว่าเป็นลูกใคร
เด็กวัยหนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนยังเดินได้ไม่แข็งนัก
มีการค้นหาในพื้นที่ร่วมกันหลายหน่วยงานในจุดที่คาดว่าเด็กอาจจะเดินไปถึง
ทั้งการค้นหาในแหล่งน้ำใกล้เคียง ก็ยังไม่พบเบาะแส
มูลนิธิกระจกเงาบอกว่าข้อสี่เนี่ยนะครับลักษณะหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านชนบทห่างไกล
มีคนภายนอกขับรถมาเร่ขายของบ้างในช่วงเวลากลางวัน
ถ้ามีรถคนแปลกหน้าเข้ามาชาวบ้านจะรู้
ข้อห้าหมู่บ้านที่เกิดเหตุมีประมาณหนึ่งร้อยหลังคาเรือน
รัศมีบ้านเรือนกระจายตัวห่างกันประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เป็นหมู่บ้านที่มีไฟฟ้าแล้ว
ข้อหกเด็กหายในช่วงเวลาประมาณสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงสิบเก้านาฬิกา
ซึ่งเป็นช่วงค่ำขณะนั้นแม่เด็กทำกับข้าวอยู่ในบ้าน
พ่อเด็กออกไปทิ้งขยะนอกบ้านเด็กวิ่งเล่นอยู่แถวบ้าน
เจ็ด ตำรวจตั้งประเด็นเบื้องต้นพลัดหลงด้วยตัวเองและลักพาตัวเด็ก
ตอนนี้ยังไม่พบตัวหรือว่าพบเบาะแส
ตำรวจยืนยันจะมีการค้นหาและสืบสวนต่อจนกว่าจะได้เบาะแส
เก้า กรณีเด็กเล็กหายในเชียงใหม่เคยเกิดขึ้นเมื่อสี่ปีที่แล้ว
ซึ่งปัจจุบันยังไม่พบตัว
ค่ะ มูลนิธิกระจกเงาบอกว่าหายเมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับปัจจุบันยังไม่พบตัว
ซึ่งก็จะไปร่วมกับเจ้าหน้าที่ในการหาน้องจีน่า
บอกว่าเมื่อเดือนมกราคมปี๒๕๕๙
มีเหตุน้องเดือนฉายเด็กหญิงอายุสองขวบ

เมื่อปีหกศูนย์หายตัวลึกลับในหมู่บ้านกลางหุบเขา
ปัจจุบันผ่านมาเกือบห้าปียังไม่พบตัว
ลักษณะการเกิดเหตุใกล้เคียงกับกรณีน้องจีน่ามาก
ก็คือหายตัวที่บริเวณหมู่บ้านชนบทห่างไกล
และเป็นหมู่บ้านที่แทบไม่มีบุคคลภายนอกเข้าออก
มูลนิธิกระจกเงาบอกว่าบทเรียนจากกรณีของน้องเดือนฉาย
มีสิ่งที่ต้องเร่งดำเนินการตอนนี้ในการตามหาน้องจีน่าก็คือ
การสอบปากคำบุคคลในระแวกใกล้เคียงทั้งหมด
ว่าในวันเวลานั้นมีใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรในพื้นที่อยู่บ้าง
ต้องเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ภายในบ้านและบริเวณรอบบ้านทั้งหมด
ต้องรีบเก็บพยานหลักฐานที่มีเงื่อนไขด้านเวลาอย่างเช่นกล้องวงจรปิด และสัญญาณโทรศัพท์มือถือ ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ทำแทบทุกอย่างแล้วนะฮะ ใช่ค่ะ
อยู่ที่ว่าจะเจอน้องหรือไม่อย่างไรจะเจอเมื่อไหร่แบบไหนยังไง
แต่ห้าปีก่อนเนี่ยคือสี่ปีอะสี่ปีห้าปีอะเนี่ยครับ ปีหกศูนย์อะ โอ้โหหายไปคนหนึ่ง
แต่หมู่บ้านอื่นนะจนตอนนี้ยังไม่เจอตัวเลยนะครับ
คุณผู้ชมก็ส่งไลน์มาให้กำลังใจครอบครัวของน้องจีน่าเยอะมากเลยนะคะ ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งกำลังใจค่ะที่ส่งไปให้คุณแม่คุณพ่อของน้องจีน่า

ใช่ค่ะน่ารักเลยนะคะก็คือคุณแม่ของน้องชมพู่
นี่วัยกำลังต่อแตะเลยเนอะ
ค่ะนี่ค่ะคุณแม่ของน้องชมพู่นะคะ คุณแม่สาวิตรีวงศรีชานะคะ ครับ
วันนี้ก็ส่งกำลังใจไปให้ครอบครัวของน้องจีน่าด้วย
ก็บอกว่าอยากให้คุณพ่อคุณแม่น้องจีน่ามีความหวัง
มีความหวังจงเชื่อมั่นว่าน้องยังมีชีวิตอยู่
แล้วนักข่าวก็ถามว่ามีอะไรจะแนะนำไหมนะคะ
คือก็เข้าใจหัวอกนะคะเข้าใจหัวอกของคุณพ่อคุณแม่ของน้องจีน่า
คุณแม่สาวิตรีบอกว่าอยากให้คุณพ่อคุณแม่น้องจีน่าเนี่ย
ตั้งสติหยุดร้องไห้แล้วคิดหาทางออกส่งกำลังใจให้ค่ะ ถ้าน้องมีคนเอาไปนะคะ
ความคิดของแม่ตอนที่แม่ยังไม่เจอขอสื่อถึง
ครอบครัวน้องจีน่าอยากให้กำลังใจนะคะพ่อแม่ของน้องนะคะ
แล้วก็ขอให้น้องปลอดภัยขอให้น้องกลับบ้านโดยปลอดภัยนะคะ
นะไม่ว่าน้องจะอยู่ตรงไหนนะคะขอให้น้องปลอดภัย นะ
แล้วก็อยากให้พ่อแม่ของน้องจีน่านะคะอ่า
ตอนนี้ยังหาน้องไม่เจอก็จริงค่ะแต่ว่า
จากที่พวกเราเคยเจอเหตุการณ์นี้มานะคะ
ใดที่ยังไม่เจอน้องขอให้พ่อแม่น้องมีกำลังใจแล้วก็
ให้นึกเสมอว่าตามใดที่ยังไม่เจอตัวน้องในสภาพไหน
เชื่อว่าน้องยังมีชีวิตอยู่ถ้าน้องมีคนเอาไปนะคะ
ขอให้มีกำลังใจสู้นะคะ แล้วก็มีสติมากๆนะคะ
เพราะว่าหลายคนก็ บอกว่าเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่าง
ของการหายตัวไปนะ แล้วก็สภาพแวดล้อมคล้ายๆกับ ค่ะ
เรื่องของน้องชมพู่ที่บ้านกอกที่มุกดาหาร ค่ะ
ท่านผู้ชมครับดูภาพของน้องจีน่าอีกสักครั้งนะฮะ
ทีมข่าวของเรา คุณพ่อคุณแม่ อนุญาตให้เรามานะครับ นี่ ค่ะ
น่ารักจริง น่ารักน่าชังมากเลยอะเนี่ย
หนึ่งขวบสิบเอ็ดเดือนค่ะเดือนหน้าสิบเก้าตุลาคมจะครบสองขวบเต็ม
น้องจีน่า ตอนนี้หนูอยู่ที่ไหนเนี่ย คุณพ่อคุณแม่รออยู่นะ ค่ะ
นี่เราอ่านข่าวกันทุกวันเราก็ ภาวนาเหลือเกิน อืม
ขอให้รอดปลอดภัยใครเอาไปเนี่ยเอามาส่งนะ
คุณพ่อเขาบอกกับเราตอนที่คุยกันเมื่อสักครู่นี้นะครับตอน
พาลูกสาวไปเนี่ยพาไปส่งไว้ตรงไหนก็ได้ ค่ะ
แล้วก็ฝากบอกเจ้าหน้าที่ฝากแจ้งมายังคุณพ่อคุณแม่

นี่คือความเคลื่อนไหว

ผู้ชมครับ วันนี้วันที่สามแล้วนะวันที่สาม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่จะตามหากันต่อนะครับ